อีกอย่างหนึ่งนะคะก็แปลกเหมือนกันเป็นการจัดงานศพที่จังหวัดตรังนะ
แต่ว่าบรรยากาศงานศพเนี่ยมันดูแปลกตาแล้วก็สวยงามด้วยล่ะค่ะ
คุณผู้ชมไปที่วัดโคกยางตะบนโคกยางอำเภอกันตังจังหวัดตรัง
นี่คุณดูก่อนสิ่งที่นำมาตกแต่งโรงศพหรือว่าบรรยากาศภายในงานเนี่ยเป็นยังไงคะ

แล้วทำมาจากผ้าขาวม้าค่ะ
ผ้าขาวม้าทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นของคุณลุงเจื้อมเพชรฉุยหรือลุงดำ
อายุเจ็ดสิบสองปีอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและอดีตสอบตคลองลุนะคะ
แล้วทั้งหมดเนี่ยค่ะก็เป็นสิ่งที่ผู้ตายหรือคุณลุงเจื้อมจอมเพชรเนี่ยได้สะสมมานะคะ
ดังนั้นญาติก็เลยนำผ้าขาวม้าทั้งหมดที่ลุงมีเอามาตกแต่งดูสวยงามเป็นระเบียบ
จับจีบอุ้ยงดงามจริง
ไปถามลูกสะพ้ายนะคะก็คือคุณนาฏอนงเพชรฉุย
บอกว่าก่อนที่คุณตาเนี่ยยังมีชีวิตท่านก็สั่งเสียบอกไว้ว่า
ถ้าท่านจากไปแล้วนะให้นำผ้าขาวม้าที่สะสมไว้มาจัดตกแต่งหีบศพให้สวยงาม
พอถึงวันนั้นจริงลูกสะพ้ายก็ทำตามที่พ่อตาได้สั่งเสียเอาไว้นะคะ
นำผ้าขาวม้าที่สะสมเนี่ยมาตกแต่งแล้วไปซื้อมาเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าผืนค่ะ
เพื่อนมาช่วยกันจับจีบมาตกแต่งตามบริเวณเสา
ตกแต่งโรงศพแล้วก็บรรยากาศเหมือนที่ซุ้มดอกไม้แบบนี้ค่ะ
ให้สวยงามแล้วถือว่าเป็นการทำบุญร่วมกันด้วย
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยมีความสุขเนอะ
ที่ทำตามที่ตั้งใจเอาไว้เนี่ยท่านก็จะได้หมดห่วงอะไรแบบนั้นด้วยนะคะ
แล้วถามว่าผ้าขาวม้าถ้าหากว่าเสร็จงานแล้วทำยังไงอะ
ทางญาติบอกว่าเดี๋ยวจะแจกจ่ายเป็นของที่ละลึกให้แก่ผู้ที่มาร่วมไว้อาลัย

สวยงามและผ้าขาวม้าแต่ละชิ้นแต่ละผืนเนี่ย
ก็มีสีสันที่ไม่เหมือนกันสดใสนะคะ
มีสีคุมโทนก็มีเรียกว่าสวยงาม
หรือจะเอาไปตัดชุดสวยก็ได้เหมือนกัน

ยังไงก็นำมาฝากนำมาให้ดูกัน
แล้วก็ขอแสดงความเสียใจแก่ผู้วายชนด้วยนะคะ
คุณชนะคุณได้ไอเดียเยอะเหมือนกันช่วงหลัง ผมจดเอาไว้หมดแล้วครับ

ไว้ในวาระสุดท้ายของผมผมจะได้ไม่ต้องคิดอะไรมาก
แล้วคุณจดไว้เผื่อนะจะได้อ่านเอาไม่ต้องฝากฝังอะไรกันนะ